สวัสดีค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวง
เริ่มกันที่ความหวานของคุณเจนสุดาปานโตค่ะหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้านะคะ
ที่วันนี้ในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้ควงเจ้าบ่าวสุดหล่อ
คุณพอศิริสารเข้าพิธีวิวาไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สละโสดรับต้นปีเป็นคนแรกสำหรับหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าเจนสุดาปานโต
ที่มาในชุดเดรสลูกไม้สีขาวเรียบหรูควงคู่เจ้าบ่าวสุดหล่อไฮโซหนุ่มพอลสิริสัน
เข้าพิธีวิวาตามแบบพิธีไทยสุดอบอุ่นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ท่ามกลางญาติมิตรแล้วก็เพื่อนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการร่วมดื่มดำในบรรยากาศแห่งความหวาน
และที่พลาดไม่ได้คือการรวมตัวกันของเพื่อนเจ้าสาวแก๊งนางฟ้าอีกหกคนที่มาในชุดเดรสสีชมพูสุดหวานค่ะ
ทั้งเจนนี่เทียนโพสิวัน นานาไรบีนา พอล่าบัตเทอรี่ วุ้นเส้นวิริธิภา คริสหอวัง
แล้วก็อีกหนึ่งสาวที่กำลังรอลุ้นข่าวดีมีทายาทคือแอนอลิชาค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเจนสุดาปานโตแล้วก็คุณพรสิริสันด้วยนะคะ